คืนนี้ครับมีผับแห่งหนึ่งแถวสมุทรปราการนะฮะ
ลูกค้ากับลูกค้าก็ทะเลาะกันนะหลังจากนั้นกาดเข้ามาห้ามพยายามมาช่วยเป็นคนกลางไกลเกลี่ย
เคลียร์ไปเคลียร์มาเอ้ากาดทำร้ายลูกค้าฝั่งหนึ่งซะจนสลบเหมือดเลยฮะ
ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับสภ.บางพลีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงนี้ครับ
คนนึงเนี่ยถูกทำร้ายจนสลบไปเลยนะฮะอีกคนนึงก็บาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นหน้าผับแห่งหนึ่งในซอยบางปลาสี่
ถนนเทพารักษ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
นี่ทาง ร่วมกระตันยูก็ไปถึงก็ไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมีคนเจ็บอยู่สองคนนะฮะ คนหนึ่งชื่อว่านายศิวกรจำปาอินอายุสามสิบ
คนนี้หมดสตินะครับคือตามร่างกายเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยก็ตาม
แต่ว่าถึงขั้นหมดสติน็อกไปเลยนะครับอีกคนนึงนะครับอยู่ใกล้ใกล้กันชื่อนายอภิชน
นามสกุลกอหารอายุยี่สิบแปดคนนี้ศีรษะแตกเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดนะฮะ
มีแฟนสาวกับเพื่อนของนายศิวากรกับนายอภิชนคนเจ็บก็นั่งอยู่แถวนั้นนะครับ
ทางร่วมกระตันยูก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะทีนี้ตำรวจก็ต้องมาไล่ต่อแล้ว
สพบังพลีต้องมาไล่ต่อว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น สองคนนี้ถึงมานอนบาดเจ็บอยู่ตรงหน้าผับตรงนี้นะครับ
นางสาววัลลีอายุสามสิบสองเป็นเพื่อนของคนเจ็บนะครับบอกว่าเธอกับคนเจ็บเนี่ยนะ
รวมกันหมดแล้วเนี่ยมากันสี่คนก็มาดื่มกินที่ผับแห่งนี้นะครับก็ยอมรับว่าก็ดื่มกันจนเมาอะนะครับ
จากนั้นนายศิวากรกับนายอภิชนเนี่ยไปมีเรื่องกับโต๊ะข้างๆนะฮะ แล้วก็ชกต่อยกันนะครับ
กาดของผับมาห้าม แล้วก็ดึงสองคนนี้ออกมาหน้าร้าน เพื่อนกับแฟนก็วิ่งตามออกมา
แต่พอออกมาถึงเนี่ยพบว่าอยู่ในสภาพนี้แล้ว บาดเจ็บเรียบร้อยคนหนึ่งก็สลบเหมือดอยู่กับพื้นถนนแล้วนะครับ
หลังจากนั้นทางกู้ภัยก็มาช่วยนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล ต้องหามเลยล่ะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
สพบังพลีนะครับตำรวจสพบังพลีได้เรียกนายศิวกรกับนายวิชนคนเจ็บแล้วก็แฟนสาวเนี่ย
หลังจากถูกทำร้ายร่างกายเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ก็ เรียกมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่าอาการดีขึ้นแล้วออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับแต่ทั้งคู่ก็ยังมีร่องรอยบาดแผลอยู่นะครับ
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะคนหนึ่งศีรษะแตกเลือดไหลหนองเต็มพื้นไปหมดนี่ฮะ
ยังมีรอยแผลอยู่ที่ศีรษะนะครับ ทั้งคู่นะฮะไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับทางสื่อมวลชน
ก็ขอให้ปากคำกับทางตำรวจนะครับ ส่วนคู่กรณีของสองคนนี้นะครับ
ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเหมือนกันนะบาดเจ็บศีรษะแตกนี่ฮะ
มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน ชื่อว่านายจุพลชัยกิ่งป้องอายุ
เป็นคู่กรณีของนายศิวกรกับนายอภิชนเขาบาดเจ็บที่ศีรษะศีรษะแตกเหมือนกันนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับเขาก็ไปที่ผับที่เกิดเหตุ
กับน้องชายชื่อนายนาธีนะ จุพลชัยเนี่ยเข้าไปกับนาทีน้องชายนะครับ
ไปถึงก็ดื่มเหล้าที่ผับตามปกติ หลังจากนั้นนายศิวกรกับนายอภิชนนะฮะ
ซึ่งมึนเมาอยู่แล้วก็เดินเข้ามาก่อกวนมาหาเรื่องน้องเขานะครับ
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันขึ้น นายจุพลชัยบอกว่าก็พยายามเข้าไปช่วยนะฮะ
ต้องไปช่วยน้องแต่กลับถูกฝั่งคู่กรณีเอาขวดฟาดศีรษะจนศีรษะแตก
หลังจากนั้นกาดของผับเห็นนะครับก็เลยเข้ามาห้าม
แล้วก็ดึงตัวนายศิวากรกับนายอภิชนออกไปนอกร้านนะฮะ
แล้วนายอภิชนกับนายศิวกรเนี่ย ก็ไปต่อยกับกาดที่หน้าผับ
จนถูกกลุ่มกาดรุมกระทืบจนบาดเจ็บนะฮะ
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็มาสถานีตำรวจ
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับคู่กรณีที่ทำร้ายเขาก่อน
เขาเมาเขาบอกว่าเขามาคุยกับ ผู้หญิงคนนึงอะ ที่เป็นที่ เป็นพยานนั่นแหละ เขารู้จัก ไปไหม

ครับผมไม่ทำอะไรครับผมก็แค่ต่อยคนเสื้อดำ
คือกาดมาปุ๊บเขาก็ยังยังอันนี้ครับเขายังสู้อยู่
ก็คือเขาตีพี่เสร็จปุ๊บเขาก็สู้อากาศต่อ

แต่ตอนที่กาดดึงออกไปจากพี่เนี่ยตอนนั้นเขายังไม่

ไม่รู้ผมก็โดนเหมือนกันครับผมก็เมาแล้วนะ

ฝ่ายก็คือลูกค้าเนี่ยมีสองฝั่ง
แล้วก็กาดที่เข้ามาห้ามแต่กลายเป็นว่า

นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกมาทั้งสามเลยก็แล้วกันนะทั้งค่ะ
ก็คือฝั่งของคนเจ็บนายศิวากรกับนายอภิชน
กับฝั่งโต๊ะที่มีเรื่องด้วยซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ถูกทำร้ายจนเจ็บเหมือนกัน
ก็คือนายจุพลชัยนะฮะแล้วก็น้องชายชื่อนายนาธี
แล้วก็กาดของผับแห่งนี้ด้วยนะครับ
ทั้งหมดก็สอบปากคำอะไรเสร็จก็กลับไปทันทีนะฮะ
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับ
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่จากการสอบถามจากทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ตำรวจบอกว่าสาเหตุก็สืบเนื่องเริ่มต้นจากเรื่องหึงหวงก่อน
เนื่องจากแฟนสาวของนายอภิชนที่เจ็บอยู่หน้าผับเนี่ย
ที่ถูกทำร้ายจนน่วมอยู่หน้าผับเนี่ย
เขาเคยคบหากับนายนาธีมาก่อน
นายนาธีน้องชายของนายจุพลชัยที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ทีนี้นายอภิชนกับนายนาธีเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็มาเจอกันที่ผับ
ต่างฝ่ายก็ต่างเมาเมาแล้วทีนี้ก็เหมือนกับเขม่นกัน
ก็เลยชกต่อยกันนะครับแล้วกาดเข้ามาห้าม
ฝั่งนายอภิชนกับนายศิวากรเนี่ยไปต่อยกาดด้วยนะฮะ
ตอนเข้ามาห้ามกาดเขาเลยลากตัวมาหน้าสถานบันเทิง
แล้วก็คงโมโหฮะก็เลยรุมทำร้ายจนน่วมเลยฮะ
จากกรณีดังกล่าวเนี่ยจากการสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย
เกิดจากกลุ่มสองกลุ่มนะครับมาเที่ยว
หลังจากนั้นก็มีเรื่องทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกาดก็เข้าไปห้าม
แล้วเกิดการชุนละมุน อ่าหลังจากนั้นก็มีการ
คนที่บาดเจ็บสองคนเนี่ยเขาสามารถออกมาแล้วก็ไปหาหมอเองได้
ส่วนอีกสองคนที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบซึ่งผมก็มีพยานหลักฐาน บางส่วนแล้วนะครับ
ซึ่งก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนตรงนี้ก็คงจะเอาไว้ก่อนนะครับ

ตอนนี้เราเราสอบทั้งผู้ที่บาดเจ็บข้างในนะครับ
และตัวกาดเองเราก็เชิญมานะครับ

ก็ให้ขอให้เป็นในส่วนของสำนวนนะครับ
ก็จะให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับ เรื่องทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาทนะฮะตำรวจ
ก็จะให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับ
แล้วเขาเปิดได้ยังไง เขาไม่เสียภาษีเสียภาษีตรวจสอบเรื่องนู้นนี่นั่นเขาไม่ยื่นเอกสารอะไรไม่รู้เรื่องกันเลย ค่ะ อื
เปิดร้านลักษณะแบบนี้มันก็เป็นพื้นที่โล่งแจ้งสาธารณะคนต้องเห็นอยู่แล้ว

หมายถึงผมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาเปิดไม่มีใบอนุญาต คุณจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็ผมไม่รู้ แต่